กักตุลของบ้างตื่นตระหนกกันไปบ้าง
อุปโภคบริโภคทุกอย่างคือขาดไปหมดเลยก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะเรื่องของไข่ไก่ค่ะก็มีการขยับราคาสูงขึ้น
อย่างที่ถามไปว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีไข่ไก่ถึงราคาแพงขึ้น

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปพบกับนางสันธนีพดาศรีนะคะอายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายไข่ไก่ทองประเสริฐอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เขาจัดโปรโมชั่นนำหนังสือพิมพ์เก่ามาชั่งกิโลแลกไข่ไก่ค่ะ
พร้อมกับควบคุมการซื้อของลูกค้าคนละสิบห้าฟองต่อวัน
เพื่อให้ทุกครัวเรือนนั้นมีไข่ไก่เอาไว้รับประทาน
ก็พบว่ามีประชาชนนำหนังสือพิมพ์เก่า
แลกไข่ไก่กันเป็นจำนวนมากทีเดียวคุณผู้ชม
ซึ่งนางสันทนีก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ย
เปิดร้านขายไข่ไก่ทั้งแบบค้าส่งแล้วก็ปลีกมากว่าสิบห้าปีแล้ว

ปริมาณไข่ไก่หมุนเวียนปกติ
ถ้าเป็นช่วงที่ไข่ไก่ล้นตลาดเลยนะคะ
ก็จะมีปริมาณมากถึงสี่แสนฟองต่อวัน
นั่นไงถ้าพี่เลี้ยงไก่ก็ได้อยู่ จริงนะพี่นางก็ไม่กลัวอากาศร้อนเนาะ

แต่จริงเขาบอกว่าร้อนปุ๊บมันจะน้อย

ตั้งแต่ไม่มีย่าป้าอาก็จะส่งอาหารให้ใช่ไหมล่ะ
ปรากฏว่าไม่ต้องส่งไข่บ้านหนูออกเยอะกว่าบ้าน

แต่คุณสันทนีพูดอย่างนี้เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ย
มันเหลือเพียงหกถึงเก้าหมื่นฟองต่อวันเท่านั้นเอง

เขาบอกว่ามีคนซื้อไข่ไก่ไปกักตูนเกรงกำไร

พอมันขาดปุ๊บราคามันก็เลยสูงขึ้น
ทางร้านเขาก็เลยกำหนดมาตรการ

เพื่อกระจายให้กับลูกค้าอย่างทั่วถึงนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
โดยหนังสือพิมพ์หนึ่งกิโลกรัม
สามารถแลกไข่ไก่ได้ สามถึงสี่ ฟอง
ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่ไก่ที่ลูกค้าต้องการด้วย

เอาไปแลกไข่ไก่ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะ